เวลาเราลงพื้นที่หรือว่าการทำคลิปการสื่อสาร

ว่าผมไม่มีเจตนาที่จะจัดตัดบำนาน

ข้าราชการผมเข้าใจความสำคัญ

แล้วผมก็เข้าใจด้วยปัญหาสังคมสูงวัย

นั่นคือนั่นคือสาเหตุที่จะต้องมีบำนาน

ที่ผมใช้อภิปรายตอนนั้น

เป็นสิ่งที่สอสออีก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนก็รู้

ทักตวงมาติติติติงมา

เราอาจจะถ้าเป็นอย่างนี้อยู่กู้กู้กู้มาอย่างนี้เนี่ย

แล้วผมก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับกับสิ่งที่จะต้องเจอ
แล้วผมก็ต้องมีวุฒิภาวะพอความอดทนพอ
ที่จะค่อยอธิบายค่อยอธิบาย
ว่ารักษณะแบบนี้เนี่ยมันต้องมันต้องมีคนพูดถึง

จะให้ผมไปพูดแปดปีตรงที่มันไม่มีเงินจ่ายจริงๆ

แต่ว่าอาจจะพูดให้อธิบายให้เข้าใจ

อภิปรายมีเวลาให้สี่สิบนาที

ละนิดทีละนิดทีละนิดให้เห็นภาพมากขึ้น
แต่ว่าเจตนาผมก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง

ของหน่วยงานซึ่งเป็นของข้าราชการเอง

ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าสุดท้ายถึงวันหนึ่ง

รัฐบาลภายใต้การนำของพักใดก็แล้วแต่
อาจจะต้องพิจารณาในการตัดบำนานจริง

คือที่มันเป็นปัญหาที่ต้องน่ากลัวเนี่ยก็คือสัดส่วนระหว่างงบประมาณกับงบประมาณทั้งประเทศ
กับรายได้กับรายจ่ายกับการที่จะต้องไปกู้ในส่วนที่มันขาดมา
แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะบริหารข้าราชการให้ตรงเป้าหมายรับใช้ประชาชน
ทำให้เศรษฐกิจโตได้มากขึ้น ลดอุปสรรคในการทำธุรกิจให้ได้มากขึ้น ขยายส่วนไม่ได้ไปตัดเศษ
ทีนี้พอขยายส่วนได้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะมั่นคง ทั้งในเรื่องของบำนาญของพี่น้องข้าราชการ
แล้วในขณะเดียวกันมีงบประมาณพอที่จะมาเป็นบำนานให้กับพี่น้องประชาชน
เพราะอย่างที่ผมบอกประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศแรกที่กำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย
ไม่ได้เป็นประเทศรวยๆอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีนะเขาก็สามารถที่จะหางบประมาณมาดูแลคนที่เป็นพ่อแก่แม่เฒ่าเขาได้
แต่ประเทศไทยไม่ใช่ไงเรากำลังติดกำดักที่น่ากลัวมากตรงที่คนทำงานมีน้อยลงคนเกิดน้อยลงแต่ผู้สูงอายุมีมากขึ้น
ที่ลำปางนี่คือหนึ่งในสาม ลำปางลงไปที่ลำปางปุ๊บเนี่ยสามคนหนึ่งคนที่จะเป็นคนที่เกษียณแล้วก็กำลังต้องต้องเข้าสู่รัฐสวัสดิการของประเทศอยู่
คราวนี้คำถามก็คือว่าขยายส่วนยังไงโดยที่ไม่ได้ไปลดเศษ เพราะว่าประชาชนทุกคนมีความเท่าเทียมกัน แล้วก็ต้องมีความหวังในการที่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณทุกคน
สรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดังติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ